สามรุมหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสงครามแหม

ถ้าฟังแบบนี้โอ้หลายคนเห็นใจหนึ่งคนที่โดนรุมใช่ไหม
แต่กรุณาฟังให้จบจบ

นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่กล้องมุมแรกนะ
ส่วนนี้ค่ะมุมที่สองเห็นพฤติกรรมทั้งหมดชัดเจนมาก
และเมื่อสักครู่กล้องเดี๋ยวนี้ดีมากดีเวอร์ได้ยินเสียงด้วย

นี่ค่ะก้านคอก่อนเลยแล้วล้มลงไปแบบนี้
สามคนเข้าไปรุมหนึ่งคนแล้วสักพักหนึ่งค่ะ
หนึ่งในสามคนที่ไปรุมทำร้ายเขาเนี่ยลากเท้าเขาไปทิ้งไว้ในร่องน้ำ
เนี่ยข้างเนี่ยลากแบบนี้ แล้วถามว่าเหตุการณ์นี้จบหรือยัง
ยังไม่จบคุณผู้ชมตามเรามาดูให้จบค่ะ
ใส่คนเจ็บนะคะ อ้าวทำซ้ำอุ้ย
หลายคนเห็นภาพนี้แหมเห็นใจคนที่เป็นหนึ่งคนเนี่ย
ที่ถูกรุมอย่างที่บอกไปฟังให้จบก่อนนะคะ
คุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนเศษ
ของวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนเลี่ยงเมืองแม่กรอง
ตำบลลาดใหญ่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เราไปถามคนที่ถูกทำร้ายก็คือนายตั้มอายุสามสิบปี
นายตั้มชื่อจริงว่านายสมพงศ์ถ้วยทอง

วันเกิดเหตุตนเองออกไปนั่งดื่มเบียร์คนเดียว
แล้วไปเจอกับสาวเจ้าที่ตัวเองเคยคุยด้วย
มากับชายหนุ่มแฟนใหม่ ก็พูดทักทายตามปกติ
แต่ฝ่ายหญิงเหมือนว่าไม่อยากคุยด้วย
อันนี้เจ้าตัวบอกเองนะ ยังไม่จบค่ะ

กระทั่งสักประมาณเที่ยงคืนเศษ

ตอนแรกดื่มเบียร์มาต่อด้วยก๋วยเตี๋ยว
ผู้หญิงคนเดิมที่ตัวเองคุยด้วยนั่นแหละค่ะ
มาพร้อมกับแฟนใหม่และเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
มากินก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกัน
อะไรมันจะประจวบเหมาะดวงสมพงษ์กันขนาดนั้น

ใช่ค่ะเขาก็เลยทักไปบอกว่า

สักพักหนึ่งค่ะผู้หญิงนั่นแหละ
คนที่ตัวเองคุยด้วยผู้หญิงที่ตัวเองเคยคุยด้วยเนี่ยนะคะ
ขอน้ำส้มสายชูเพิ่มจากแม่ค้า
แล้วเขาก็แซวไปว่าไม่ต้องกินน้ำส้มสายชูหรอก

นั่นไง นี่บ้านที่ฉันเรียกว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยน
ผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยยังไปตามตื้อเขาอีก

แสดงอาการไม่พอใจจนกระทั่งมีปากเสียงกัน

จากนั้นนายตั้มก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เหตุการณ์ยังไม่จบแต่ฟังเสียงแม่ค้าก่อน
คือตอนที่ตามมาผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
ก็คือเหมือนตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าคิดอะไร

ก็เหมือนเหมือนกับว่าเขาเรียกหรือยังไงนี่แหละ
ผมจึงหันไปมองแล้วก็เลี้ยววกเข้าไปจอด
พอเข้าไปจอดปุ๊บเขามาปาดหน้า

เขาลากขาเขาลากเราลงไปตรงท่อตรงนั้น
เหมือนเพื่อจะอำพางว่าเราขับรถคว่ำอะไรมาอย่างนี้

แต่พอดีกล้องมันจับได้ทั้งสองฝั่ง
คุณผู้ชมฟังเสียงคนเจ็บไปแล้ว
ทีนี้มาฟังเสียงแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว

คือแม่ค้าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
นายตั้มพยายามพูดแซวฝ่ายหญิง
อันนี้ข้อเท็จจริงซึ่งนายตั้มเองก็บอก
แม่ค้าเองก็บอกเป็นข้อมูลที่ตรงกัน

แต่ฝ่ายหญิงไม่ชอบไม่เล่นด้วย
กลับออกไปเลยค่ะพอกลับออกไปปุ๊บมันไม่จบนะสิกลับมาหน้าร้านใหม่มาเบิ้ ลเครื่องอะคุณมาเบิ้ลเครื่องหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วหลังจากนั้นค่ะ อ้าว
คาดว่าน่าจะมีคนที่นั่งกินในร้านเนี่ย

นายตั้มมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้
ก็เลยตามไปรุมทำร้าย
ฟังเสียงแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผู้ชายพูดคนเดียวตั้มพูดคนเดียว

คนที่นั่งข้างผู้หญิงนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเลย

คือตั้มแซวอะแซวแซวฝ่ายผู้หญิงเยอะ
แต่ก็เห็นฝ่ายผู้หญิงอะตั้มออกไปนานแล้วนะ
ตั้มออกไปประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีนะผู้หญิงถึงได้ลุกนะ

แต่เราก็ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องกับใครมาบ้างหรือเปล่านะ
สรุปแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ
ว่าคนที่ไปรุมทำร้ายตั้มเนี่ย
เป็นกลุ่มเดียวกันกับผู้หญิงที่ตั้มเคยพูดคุยหรือเปล่า
หรือเป็นคนในร้านที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยว

เป็นหน้าที่ของตำรวจสพสมุทรสงคราม
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำพยาน
เบื้องต้นพบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งในนั้นเป็นแก๊งเก็บเงินกู้ในพื้นที่
ตอนนี้ตำรวจได้นำภาพถ่ายมาให้นายตั้มดู
นายตั้มยืนยันว่าเฮ้ยก็ไม่ได้รู้จักกันนี่นา

ยังถามอีกเหรอ ตั้มคะ
คุณผู้ชมดูจบแล้วคิดว่าตั้มควรโดนไหม
เอาล่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ไม่ควรที่จะไปทำร้ายร่างกายกัน

มีปัญหาอะไรกันก็พูดคุยกันไปถามเขาสิตั้ม
คุณคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณต้องสงบสติอารมณ์